อาจารย์มันมีประโยชน์แค่ไหนกับการจับผู้ร้าย
ว่าจะโหดร้ายแค่ไหนให้ได้แบบเป็น

การทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ศึกษาแผนประทุษร้ายส่วนหนึ่งนะ
คนร้ายถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะทำอย่างนี้

ท่านท่านพจน์บุญญจินดาก็เคยทำนะครับ

พอมันได้เป็นความรู้เนี่ยต่อไปเกิดเหตุอย่างนี้ก็จะตามถูก

ขั้นคิดของเขาวิธีคิดของเขา
สมมุตินะหลุดออกไปเนี่ยตำรวจเขาตามเนี่ยเขาพฤติกรรมนี้เขารู้ไอ้คนแบบนี้ต้องทำยังไง
ไอ้คนที่ขโมยกางเกงในเนี่ยมันต้องแบบนี้แบบนี้
เขาก็ไปตามถูก ฐานข้อมูลเขามี
ก็คือเป็นฐานข้อมูลทีนี้ถามว่ามันมัน
มันลงโทษได้ไม่ได้อีกประเด็นหนึ่งใช่ไหม
ไอ้การลงโทษเนี่ยผมไม่ค่อยกลัวหรอก
จริงเมื่อก่อนสมัยก่อนเราบอกว่าต้องมีประจักษ์พยาน
ประจักษ์คือเห็นด้วยตาชัดสองตา

ปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่

ล่าสุดล่าสุดที่ผมพูดนั่นคือปีห้าสอง นะครับ

แล้วก็ถูกพันธุ์ตำรวจโทกับพวกคนหนึ่ง

ท่านอาจารย์หลวงไกรเลิกท่านเขียนเลยว่า
คดีมันไม่จำเป็นต้องมีประจักษ์พยาน
แต่มีพยานอะไรก็ได้ที่สามารถบ่งชี้ได้ว่า
จำเลยเป็นผู้กระทำความผิด
ก็สามารถฟ้องและลงโทษได้
นี่แนวนี้สารดีกาเขายึดแนวนี้มาตลอดสาร

ปาดคออย่างนี้ที่ลบบุรีจำได้ไหมสระบุรีใช่ไหม
เข้าข่มขืนครูก็ไม่มีประจักษ์พยาน
แต่ใช้พยานแวดล้อมอื่นมีมีดมีร่องรอยมีช่องทาง
อันนี้ก็ผมพยายามบอกว่าตำรวจเขาไม่ได้สืบปลายน้ำ
กลางน้ำไปเขาสืบมาแต่ต้นน้ำ แล้วการทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ ค่ะ
เข้ามาถึงปล้นมันต้องมีโอกาสมาดงมาดูผมเชื่อตำรวจทำหมดแล้ว
อาจารย์คนนี้เนี่ยถ้าจับได้ถ้าจับได้จับเป็นนะ
ก็คือฆ่าโดยไตรตรอง หรือมันมีหรือมันมีสูงกว่านี้
ถึงแก่ความตายโทษประหารเหมือนกัน ไอ้ไตร่ตรองไตร่ตรองไปฆ่าคนเนี่ย
เราไม่แน่ใจแต่เตรียมไปชิงทรัพย์
เขาใช้ชิงนะคนเดียวเขาเรียกชิง

เพื่อให้ส่งมอบทรัพย์นั้นให้แล้วเรียกว่าชิง

ความตายโทษประหารชีวิตเหมือนเดิม
คือโทษก็สูงสุดเท่ากับโทษของฆ่าโดยไตรตรอง
เพราะอันนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจริงแล้ว
เขาแค่ทรัพย์ตามที่เอาทองไปหรือว่ามีมูลเหตุอื่นที่จูงใจว่า
เหมือนกับทำให้เข้าใจว่าชิงทรัพย์ใช่ไหมคะ
ก็เหมือนคดีจำคดีห้าศพที่นาทวีได้ไหม ผูกคอตาย
ครู คอตาย ครอบครัวครู ครอบครัว ทั้ง โยนลง
ก็สารที่สุดสารก็ตัดสินประหารชีวิต

นี่สองฐานเลยทั้งชิงใช้กำลังแล้วฆ่า

สารวัตรแลมโบ้ค่ะคือในสายตาตำรวจที่ทำงานจับคนร้ายเนี่ย
คือดูวิธีการของเขาแล้วเราเราพอจะบอกได้นะตอนนี้โดยยังไม่สอบเขาไหมว่าเขาหวังอะไรกันแน่
เขาหวังทรัพย์หรือมันมีมูลเหตุอื่นแล้วแบบทำให้เข้าใจอย่างนั้น
ผมก็ยังมึนอยู่นะแต่ว่าผมมองว่าผู้ชายคนนี้ หนึ่งเฮี่ยมมาก เฮี่ยมมาก
มายิงกันทั้งผู้หญิงดงเด็กสเปสปะไปหมดเลยแล้ว
ขนาดผู้หญิงเขาหมกในตู้นะก็ยังยิงซึ่งมันไม่เคยมี
คุณเข้าไปป้นธนาคารเนี่ยอย่างในโจเมืองนนท์เนี่ย
ที่ผมจับได้ที่ป้นมาเกือบสิบกว่าแบงค์

แล้วเขายิงปืนขึ้นขึ้นต้องนอก

แม้กระทั่งรอปภเนี่ยก็ไม่ได้มีอาวุธที่จะ
ไล่นี้ในที่สาธารณะนะอาจารย์เหมือนกับหนังจารกรรมอะ
เหมือนหนังสายลับเลย เข้าถึงก็ยิงปั้ง เข้าไปก็ยิงเลย
อย่างที่สารวัตรแรมโบ้บอกเนี่ยก็มีคนพยายามบอกเหมือนกันนะคะบอกว่าจริงแล้วแค่เห็นถือปืนมาคนก็หมอบหมดแล้ว จบหมดแล้ว
หรือถ้าจะยิงเพื่อให้ได้ยินแค่เสียงปืนเนี่ย
คือทำไมเขาต้องติดไอ้ตัวเก็บเสียงด้วยคะ

ว่าต้องการให้เกิดไม่ให้เกิดเสียงดัง
เกิดคนไปนั่นแต่ผมงงเขาว่า
ปกติมันมาป้นไม่จำเป็นต้องมามาแค่
แค่ปืนจ่อหรือเขียนกระดาษไป

เป็นไปได้เนี่ยทำทุกวิธีทางให้รอดให้ได้
เพราะว่าอยากจะรู้ว่าทำไมก็ต้องทำแบบนี้

ก็อยากรู้ว่าแบบคนที่ก่อเหตุแบบนี้

อาจารย์คดีที่บุญทวีคล้ายคดีที่ผมทำฆ่า

กำแพงเพชรนครสวรรค์และกองปราบ

เด็กสามขวบแปดขวบคนแก่

ปิดปากผู้เสียหายไม่ให้ผู้เสียหายที่จะสาวถึง
แต่เราก็ประหารชีวิตได้อาจารย์ผมก็ทำประหารชีวิตได้
เข้าไปปล้นยังยิงทั้งสองนัดกับกระเจิงหมดแล้ว
ไม่ต้องยิงคนนะยิงขึ้นตรงไหนก็ได้
ไม่แล้วจริงเขาแต่งตัวมาอย่างนี้แล้วก็ถือปืนอย่างนี้

ที่เดินสวนเห็นไหมผู้หญิงที่เดินสวนอยู่คนเห็นปั๊บวิ่งหนีเลย

ถ้าผมงงนะอาจารย์ปกติเนี่ยเวลามีปล้นทุกที่เราดูมีปล้นธนาคารมีอะไร
พอพอผู้เสียหายแต่ละคนนอนเขาจะไม่ยิงนะอาจารย์

มันก็มีโอกาสไหมนะแต่ว่าซาดิบแน่นอนนะอาจารย์
อาจจะหมักหมกมุ่น

ถ้าสมมุติ แต่วันหนึ่งอาจจะมีคนอื่นเนี่ยภรรยาเขา

คือหนึ่งหนึ่งรถต้องเอาไปที่เก็บที่ไหน

แล้วก็รถเนี่ยเป็นไปได้ไหมอาจารย์ฮะ
จะทิ้งลงคลองเพราะว่าที่นั่นคลองเยอะมาก

แล้วก็มันก็มีที่เก็บแล้วก็เป็นไปได้ไหม
อาจจะมีรถมารับข้ามจังหวัดไปสิงห์บุรี

คือกำลังจะถามเหมือนกันค่ะอาจารย์
คือเขาอาจจะรีบให้อาจารย์ผมดูอาจจะรีบ
แต่ว่าการเดินของเขาเนี่ย
ผมสังเกตผมอยากให้ประชาชนที่ดูรายการเนี่ย

ถ้าเขาเดินไม่เขาเดินไม่ดัจจริตนะอาจารย์นะ

คนเดินแบบนี้มันไม่มันวันนี้มันคงไม่ออกจากบ้านอะ

ไม่ออกอยู่แล้วครับ อาจารย์อาจารย์ถามแบบนี้ค่ะเท่าที่อาจารย์เคยดู
พวกสำนวนอะไรแบบนี้มานะคะซึ่ง

ในการป้นทองนะส่วนมันได้เท่าไหร่ก็แบบไปเร็วอะนะ

ถ้าลงมือทำร้ายหรือประหัสประหาร

ที่ได้ไปเนี่ยไม่ได้หมินเงินน้อยหรอกนะ
คือเหมือนกับเขาแช่เขาใช้เวลาอยู่เพื่อทำร้ายคนอะ

อาจารย์ประมาณกี่คนฮะสามใช่ไหม สาม

มันดูเหมือนมาตั้งใจฆ่า

ดูหลังนั้น มันจะมีอะไรกับ คนขายทองไหม
แต่พ่อแม่น้องคนขายทองเขาบอกเขาไม่เกี่ยวอะไรนะเราก็ไม่รู้นะ
บางทีไปเหยียบตาปลาใครเข้าเราก็ไม่รู้
แต่ตั้งที่ผมทำคดีมาพอสมควรนะอาจารย์นะคดีใหญ่ๆ

แต่ว่ากรณีแบบนี้มันเรื่องที่มันน่าสงสัย
ผมต้องบอกว่าทำไงคุณได้เป็นได้ไหม
คุณอย่ายิงตัวตายได้ไหมหรือทำอะไรทุกอย่างเนี่ย
ผมบอกว่าตอนนี้ฝากประชาชนครอบครัวเขา

ผมก็ได้ผมยินดีฮะเป็นตัวกลางให้แล้วก็เป็นแล้ว มันจะดีกว่า

คุณจอมขวัญจำคดีแปดศพทางภาคใต้ได้ไหม?
กล้องวงจรปิดก็ไม่มีนะ
ใช่ไหมอาจารย์บังฟัดคือก็ไม่ให้อาจารย์กล้องเนี่ยมันโดนเก็บไปหมด เขาเก็บ ซี พี ยู ไปหมดเลยเก็บหมดเลย แล้วมีเด็กคนเล็กๆอยู่ที่เป็นพยานก็จำไม่ค่อยได้ ไม่ได้ฮะแต่ไม่ได้อาจารย์ไล่กล้องฮะอาจารย์เขาไล่กล้องแล้ว แต่ไล่ขอบนอกได้

ถ้าถ้าเราอย่างเราแหมแต่อาจารย์รู้มากกว่าดิฉันเยอะนะคะ

ไปบู๊ไปลุยกันเนี่ยนะคะ อาจารย์อยากรู้ประเด็นไหนสำหรับเหตุที่เกิดเมื่อเราเห็นภาพข่าว ทำทำไม มูลเหตุจูงใจ ใช่เหมือนกัน เออคุณทำทำไมตั้งแต่ตั้งแต่ว่าผู้หญิงผู้หญิงเด็กอะไรคุณไปหมดเปิดปะ มูลเหตุจูงใจไง

คือถามอาจารย์นะคะผิดถูกเราไม่ทราบ

อาจารย์คิดว่าจริงมูลเหตุจูงใจคือทองหรือเปล่าคะ?
ไม่ค่อยมั่นใจไง ทีนี้ทีนี้พอคืออาจจะใช่เพราะว่ามันอาจจะเป็นคนที่อย่างท่านสารวัตรว่าแต่ว่ามันไม่
มีประสบการณ์ในการชิงใช่ไหมก็กวาดจากข้างบนข้างล่างไม่ทุบไม่เอาเลย
อาจจะง่ายกว่าแต่ทีนี้บอกถ้าตั้งใจทองเนี่ยมันต้องไปนั่งดูแล้วมันต้องรู้ว่าตรงไหนที่ควรจะหยิบ แต่นี่มันเหมือนลุกลี้ลุกลนอันที่หนึ่งอันที่สองน้องไปยิงน้องผู้หญิงที่เขาล้มไปแล้วยิงทำไม

ก็บอกมาก่อนแล้วว่าให้ดูสังเกตการเดินเนี่ย
เช่นอ๋อใช้อาวุธปืนแบบนี้

ฉันกำลังจะถามว่ามันมีทั้งหลายมันมีหลายแบบ

ถ้าดูจากวิธีการลงมือหรือหรือ

ไปซื้อไอ้ตัวเก็บเสียงมาซื้อเสื้อผ้า

แต่เขาไม่ได้อยากจะบอกให้มาถึงตัวเขาก็ได้

เก็บเสียงในคนที่ต้องการเอาไปทำอะไร

ตำรวจเองเขาก็หาสถานที่ที่ทำคนที่ทำ
คนที่ทำประเภทนี้มันมีไม่กี่คนหรอก

มันมีใช้ปืนเก็บเสียงยิงผู้จัดการธนาคารที่นครปฐมตาย

แล้วก็ ถอดรถเป็นชิ้นโยนลงคลองเป็นตำรวจ

ชิงทองชิงชิงพระสมเด็จวัดระคัง
อาจารย์ นานละประมาณเกือบ เกือบสามสิบกว่าปีกับสี่สามสิบกว่าปีก่อน ครับ
คล้ายแบบนี้ คือคือโดยนิสัยเนี่ยนะคะ

เพราะต้องรู้ว่าในห้างมีกล้องวงจรปิดจำนวน
เขารู้อยู่แล้วฮะเขาไม่รู้เขาไม่ใส่หน้ากากมา
ในขณะที่แต่เขาใช้เวลาในการสังหารคนอื่น

เดานิสัยเขาได้ว่าถ้าเขามีปืนรุ่นไหนเขาอาจจะโชว์
เขามีที่เก็บเสียงเขาอาจจะโชว์

แล้วเขาได้ผลจากการยิงในแต่ละสนามยังไง

คือเราเดานิสัยอย่างนี้เขาได้เลยไหมเพื่อไปหาตัวเขาอะค่ะ
คือปืนที่บอกเนี่ยเห็นว่ายังเหลืออีกสามกระบอก
แต่ผมวิเคราะห์ว่าถ้าถ้าในสามกระบอกนี้ไม่เจอ
ก็แสดงว่าปืนจากนอกสารระบบ
จากปืนที่เข้ามาแบบผิดกฎหมาย

แต่ผมผมจะวิเคราะห์ว่าหนึ่งรถไม่ไม่หมกไว้ตรงไหน
ก็เก็บซ่อนตรงไหนก็ต้องโยนลงคลองนะครับ
มันคล้ายๆคดีในในในอเมริกามันเคยเกิดปล้นธนาคารเนี่ย

แล้วผมก็นึกถึงนะครับมาถึงว่าเออมีคดีแบบนี้เหมือนกัน
มันคือพยานเนี่ยเราเชื่อว่ามีนะตำรวจก็คงหาไอ้สถานที่ที่ทำเครื่องเก็บเสียง

ขออนุญาตเพิ่มแม่อาจารย์ปรเมฆค่ะที่มีข่าวออกมาบอกว่า
ตำรวจก็ไปตามว่าโรงกลึงที่ทำท่อเก็บเสียงมีอยู่ที่ไหน
แล้วส่งมาลบบุรีกี่อันเหมือนกันกับที่บอกว่าในลบบุรีมีคนที่ขึ้นทะเบียนปืนรุ่นนี้
กี่คนนะคะแล้วก็กรองออกมาเหลือแค่สิบกว่ากระบอกเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าอันนี้อาจารย์แล้วแต่จะตอบครับมันอาจจะไม่ได้แค่นี้สิ
คือเขาจะให้เราตามง่ายขนาดนี้เหรอว่าอ๋อซื้อที่ลบบุรีซื้อที่เก็บเสียงก็
เนี่ยซื้อที่ลบ บุรี มันมีมากกว่านี้คือเข้าใจคำว่าตำรวจกดดันไหม
ไอ้พวกที่ทำปืนขายทำกระบอกเก็บเสียงขายเนี่ย
มันก็ถูกจับตาดูอยู่เพราะฉะนั้นความร่วมมือก็ต้องให้
สามสาม เราก็เคยทำ ไม่ใช่เราไม่ทำนะ เพราะฉะนั้น ครับ ครับ
มันมีคนที่ทำเขาก็ต้องกดดันนะครับรถเนี่ยผมบอกแล้วเขาตามต้นน้ำ
เขาก็ต้องหา ผมไม่ได้ห่วงหรอกมันจะไปเผาเผาอะไรผมไม่ได้สนใจเลยนะ
เพราะว่าถ้าพิสูจน์จริงต้องพิสูจน์ได้ต้องพิสูจน์ได้
แล้วยิ่งอย่างนี้ อุปนิสัยของคนเล่นปืนเนี่ยไอ้ยิงแบบนี้
ยิงปุ้งเนี่ยเขาเริ่มบอกว่าจรยุทธ์
เราก็เริ่มรู้เป้ากลุ่มนี้อยู่ตรงไหนบางทีไปพูดถึงนักกีฬา
แสดงว่ามันมีโฟกัสไปบางกลุ่มถูกไหม
เดี๋ยวให้มาเริ่มที่สารวัตรแรมโบ้ก็ได้ค่ะ
ว่าคือถ้าแน่นอนทุกคนพูดไปทางเดียวกันว่าเขาได้รับการฝึกมาอย่างดี
จะเรียกว่าได้รับการฝึกหรือเขาฝึกอย่างดีก็แล้วแต่ คำถามคือว่า อ่าอ่า
เนี่ยมันยิ่งแคบไหมว่าคนเนี่ยเหลือสักเท่าไหร่ที่จะมีประวัติ
แล้วก็ได้รับการฝึกแบบนี้เพราะมันต้องฝึกเฉพาะสนามยิงปืนเท่านั้น

สมัยผมจำได้นะมีคดีป้น
ไหนแค่นั้นเองแต่ว่าก็จะมีพลเรือนนะคะ

คือกำลังจะบอกว่าที่แบ่งออกมาเป็นสามกลุ่มนี้

คือก็ยังเป็นใครก็ได้อยู่ไม่ได้พยายามจะ